ค่ะคุณท้องร้องหรือเทปยืด

ร้องขนาดนี้พร้อมจะไปหาอะไรกินอร่อยหรือยัง

ชอบกิน โอ้โหยกกันสูงมากเลย
ใครที่ชอบทานกุ้งใครที่เป็นสายกุ้งนะคุณผู้ชม
ฉันจะพาไปทานที่นี่เลยเพราะว่าที่นี่เนี่ย
เขามีกุ้งเด้งฉ่ำ

แล้วที่สำคัญที่นี่นะเขามีการธนาคารไข่กุ้งเอาไว้

ธนาคารไข่กุ้งนี่แหละจะเป็นยังไงอยากรู้ใช่ไหม
ดิฉันรู้แล้วก็เลยมาบอกต่อเพราะฉะนั้นไปดูกันเลยกับรู้แล้วบอกต่อ เรื่องดีดีเด็ดเด็ดรู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไงของแบบนี้มัน
รู้แล้วบอกต่อ
สวัสดีครับคุณผู้ชม

ไปชิมอาหารดีดี
ได้ลองลิ้มชิมรสแล้วจะต้อง
ร้องว่าสุดยอด

หลังจากนั้นขับซอกแทรกตามทางไป

เราก็จะถึงวัดปากลัด
แล้วหลังจากนั้นก็จอดรถไว้เลยครับ
พอเราเข้าไปตอบไม่ถึงแล้ว
แต่ไม่ต้องตกใจไปนะครับแม้รถจะเข้าไปไม่ถึงแต่เรือเข้าถึงครับ
นั่งเรือเพลิดเพลินกับบรรยากาศแป๊บเดียวมารู้ตัวอีกทีก็ถึงแล้ว
บรรยากาศริมน้ำชิวมองเข้าไปในร้านสักหน่อยเฮ้ยคุณพระคนเยอะอย่างกับแจกฟรี
เฮ้ยหรือว่าเขาแจกฟรีจริงๆล่ะเนี่ยต้องไปถามลุงยุทธเจ้าของร้านกันหน่อยแล้วล่ะครับ อ๋อนี่ปกติครับที่เขาจองมาทุกอาทิตย์เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เราจะเปิดแค่สองวันกับวันหยุดนัก
เผานี่เป็นอันดับหนึ่งของครัวลุงยุทธ แอบรู้มาว่าสิ่งที่ทำให้กุ้งเผาลุงยุทธแตกต่างจากที่อื่นนั่นก็คือ
กุ้งที่นี่เนี่ยเป็นกุ้งธรรมชาติแท้ไม่ใช่กุ้งเลี้ยงเหมือนที่อื่นนะ

กุ้งธรรมชาติเนี่ยฮะข้างๆกล้ามเนี่ยมันจะเป็นนิ่มๆแบบฟองน้ำอะ
ตรงเนี้ยนะ แล้วก็ตัวมันจะค้ำๆสีมันจะไม่ใส
ที่นี่กุ้งแม่น้ำธรรมชาติ กุ้งสองน้ำกุ้งน้ำก่อย

ก็ที่อื่นก็เขาก็เป็นกุ้งแม่น้ำเหมือนกันนะ

แต่เห็นลูกค้ามาทานก็บอกว่าเนื้อทางนี้เนื้อเด้ง
แต่ว่ากุ้งเรานี่จะเป็นทุกตัวไม่มีการกุ้งตาย
นอกจากต้องใช้กุ้งธรรมชาติแล้ว
ยังต้องใช้กุ้งที่ยังเป็นอยู่
ลุงยุทธ์จะไม่ใช้กุ้งที่ตายแล้ว
หรือใกล้ตายมาย่างให้กับลูกค้ากินโดยเด็ดขาด
เพราะจะทำให้เนื้อยุ่ยไม่สดนั่นเองล่ะครับ
เทคนิคเคล็ดลับการย่างกุ้ง
ให้อร่อยของลุงยุทธนั้นไม่มีอะไรเลยเฮ้ย
จากประสบการณ์การย่างมาแล้วสิบเอ็ดปีล้วน
ที่ไม่ว่าจะเปลี่ยนให้ใครมาย่าง
ก็ไม่อร่อยเหมือนที่ลุงยุทธ์เขาย่าง
ถึงขนาดเคยให้คนอื่นลองย่าง

ราคาด้วยผมว่านะบรรยากาศอะไรเงี้ยแบบการจะเข้ามาต้องแบบนั่งเรืออะไรเงี้ยมันก็แบบได้แบบอะไรที่แปลกใหม่นะ ครัวลุงยุทธไม่ได้มีดีแค่กุ้งเผานะครับแต่ลุงยุทธยังอนุบาลไข่กุ้งปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เพราะยิ่งคนนิยมกุ้งมากเพียงใดกุ้งเนี่ยก็ยิ่งลดจำนวนน้อยลงเท่านั้น
ที่ร้านเนี่ยเรายังไม่ได้เปิดร้านเราก็เป็นอาชีพประมงหากุ้งหาปลาขาย
ไปจับกุ้งนี่พักเดียวก็ได้เยอะ
แล้วเราก็คิดว่าได้ว่าถ้าเกิดต่อไปเนี่ย
เราจับขึ้นมาหมดกุ้งมันคงหมดแม่น้ำ
เราก็เลยมาทำธนาคารไข่กุ้ง

เราปล่อยลงไปเพิ่มปริมาณกุ้งในแม่น้ำ
มองดูว่าลูกกุ้งเกิดใหม่เยอะ

ทำมาประมาณ น่าจะประมาณสิบปีแล้วนะ
แหม ได้ยินอย่างนี้ก็สบายใจ
ว่ากุ้งบางตะบูนมีการร่วมไม้ร่วมมือ
เพราะพันธุ์ไม่ให้ลดน้อยลงด้วย
ต้องขอปรบมือให้เลยล่ะครับ

สุดยอดกุ้งเผาครัวลุงยุทธ์
สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือสั่งจองกันได้เลยตามเบอร์นี้
ได้กินของอร่อยได้เปิดประสบการณ์นั่งเรือชมธรรมชาติ
รับรองเลยครับว่าคุ้มแน่นอน
กุ้งนะเนื้อเด้งนะคำโตนะคุณ
เห็นแล้วยังน้ำลายไหลขนาดนี้ถ้าได้ไปกินจริงมันจะฟินขนาดไหน
คือเป็นกุ้งสองน้ำก็คือน้ำจืดกับน้ำเค็มก็เลยเป็นกุ้งน้ำกร่อย
ก็จะมีความแบบเนื้อเหนียวเด้งนุ่มฟินฉ่ำ
แล้วสังเกตไหมว่าตัวมันจะไม่ใสมากอย่างที่ลุงยุทธ์บอก
ตัวมันจะเป็นสีเข้มหน่อยเพราะว่าเป็นกุ้งที่เป็นกุ้งธรรมชาติจริง
ไม่ได้เป็นกุ้งเลี้ยงแล้วก็มีวิธีการเขาเรียกว่าธนาคารไข่กุ้งอะ
เพื่อที่จะแบบเพิ่มปริมาณกุ้ง อันนี้ดี
ดอกเบี้ยก็คือปริมาณกุ้งนั่นเอง
ใช่ดอกเบี้ยคือไข่ กุ้งที่มันปุ๊ดออกมาเยอะแยะ
มันก็จะโตมาชดเชยกับที่เรากินไป
แต่เห็นแล้ว ซีดซาสอยากกิน
ถามคุณผู้ชมอยากกินไหมคุณผู้ชมก็คงอยากกินเหมือนกัน
คุณผู้ชมก็ส่งคำถามมาให้เราเยอะแยะมากมายไปดู